ที่อุบลคุณยายเนี่ยเล่าแบบออกรถเลยนะ

ทำร้ายทั้งในรถตำรวจแล้วก็ทำร้ายทั้งในโรงพักเลยค่ะ ไปนั่งอยู่มองห้องสืบสวนนี่ นั่งสิแล้วรอหวดเขาลงนี่สอง เทื่อ แม่น อืม อืม ตีสองเทือ ตีเมดแห้ง
นี่คุณผู้ชมยายเล่าแบบนี้ทำท่าทางให้ดู

มันเกิดขึ้นแต่ต้นปีแล้วคุณสิบสี่มกราค่ะ

บอกว่าโดนตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีที่อุบลเนี่ยแหละ

ไปแจ้งความที่สพไหนก็ไม่มีใครรับแจ้ง
ยายเล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นยายกำลังจะไปขุดมัน

แล้วตำรวจไปค้นบ้านเจอตู้สล็อตเก่าของยายก็ยึดเอาไป

หลังจากนั้นค่ะพอมาถึงที่โรงพักก็โดนตำรวจทำร้ายอย่างที่ยายเล่า

ยายบอกเอ้ยนี่ไม่ใช่อ้อยลูกฉัน
แต่นี่คืออ้อยที่เป็นน้องสาวของลูกเขย
ตำรวจรู้ใช่ไหมว่าตามผิดคนแล้ว

แล้วก็ให้พยายามติดต่ออ้อยที่เป็นน้องสาวของลูกเขย

เพราะว่าตำรวจนายนั้นไม่เคยมาขอโทษอะไรยายเลย
และที่มาเปิดเผยเรื่องนี้นะตำรวจที่เขาสงสารยาย

ออกมาแชร์ข้อมูลมาแฉข้อมูลเรื่องนี้